ท่านผู้ชมครับที่บุรีรำครับตอนนี้ตำรวจออกหมายจับห้าวัยรุ่นนะฮะที่ไปรุมตีหนุ่มนักเต้นระดับโลกนะฮะ
หรือว่าน้องแบงค์เนี่ยวัยยี่สิบสามปีจนบาดเจ็บสาหัสออกหมายจับแล้วห้าคนแต่ว่ายังจับไม่ได้นะครับ
ตำรวจสพลหารทรายจังหวัดบุรีรำนะครับวันนี้ออกหมายจับนะฮะสำหรับห้าคนที่ไปทำร้ายนะครับ
นายนพรัชบุญรัตน์หรือว่าแบงค์นะฮะ นี่ครับท่านผู้ชมครับ ที่ถูกทำร้ายนะฮะ
อาการเนี่ยถึงสมองนะฮะ ใช่ค่ะกระโหลกร้าวอะค่ะ
ใบหน้าตานี่โอ้โหดูฮะ แบงค์นี่เขาเป็นนักเต้นระดับโลกนะครับ
เรียนอยู่มหาวิทยาลัยที่กรุงเทพนะฮะเป็นตัวแทนนักกีฬาประเทศไทยไปแข่งขันเต้นหลายประเทศด้วยนะครับ
ล่าสุดเมื่อปี หกหนึ่ง ไปคว้าเหรียญเงินรองแชมป์โลกประเภทเต้นฮิปฮอปมานะครับจากโปแลนด์
วันเกิดเหตุเนี่ยคืนยี่สิบสามธันวาคมนะครับแบงก์ก็ไปกินข้าวที่ร้านร้านหนึ่งกับลูกพี่ลูกน้องที่ละหารทรายที่บุรีรัมย์เขากลับไปที่นั่นนะฮะ
และตามภาพจากกล้องวงจรปิดเลยครับ ถูกวัยรุ่นสี่ห้าคนลุมทำร้ายนะครับทั้งเตะทั้งต่อยทั้งกระทืบ
เอาขวดตีหัวเอาเก้าอี้ฟาด นะฮะช่วงจังหวะนั้นเนี่ยเนี่ยโอ้โห คือ ญาติที่ไปด้วยเนี่ยเหมือนกับลุกไปเข้าห้องน้ำแป๊บเดียว
กลับมาเจอภาพนี้พนักงานเสิร์ฟพยายามช่วยกันห้ามไอ้พวกนี้ไม่หยุดฮะทำแบงค์จนหนำใจแล้วก็ถึงหลบหนีไปนะ
แล้วก็พากันส่งโรงพยาบาลนะครับบาดเจ็บสาหัสอยู่นะครับ วันนี้สพละหารทรายออกหมายจับ
วัยรุ่นห้าคนนะครับที่ก่อเหตุในข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับ
แต่ว่าตอนนี้ยังตามตัวไม่เจอก็พยายามไปตามพื้นที่ที่คาดว่าจะไปหลบซ่อนตัวอยู่ครับ
แจ้งไปยังญาตินะยังกำนันผู้ใหญ่บ้านบอกหากเจอตัวให้พามาส่งตำรวจหน่อย
แต่ก็ยังตามไม่เจอนะครับ ขณะที่แบงค์นะครับตอนนี้ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลบุรีรัมย์นะครับ
กระทบกระเทือนอย่างแรงญาติญาติก็กังวลว่าจะเลือดคลั่งในสมองหรือเปล่า
ต้องรอแพทย์ตรวจอย่างละเอียดอีกครั้งนะครับแต่แบงก์ก็พูดคุยได้ละ
เขาก็ยืนยันนะครับว่าไม่รู้จักไม่เคยมีเรื่องกับกลุ่มผู้ก่อเหตุเลย
ยังงงอยู่ว่ามาทำร้ายเขาทำไมพนักงานเสิร์ฟในร้านเนี่ยบอกว่าเห็นเนี่ยก่อนเกิดเหตุค่ะ
ก็คือไอ้พวกนั้นน่ะที่มันก็อยู่โต๊ะแถวข้างข้างเนี่ยมาขอเหล้าแบงค์ อ่า ค่ะ
แบงค์ก็ถามว่าจะเอาเพียวหรือผสม ใช่ ก็ถามด้วยความเป็นมิตรอะ
พวกนั้นบอกเอาเพียวแบงค์ก็กำลังจะจัดการให้แล้วก็ถามเอออยู่แถวไหนกันล่ะ
พวกนี้บอกอยากรู้ใช่ไหม อยู่บ้านสันติสุขแล้วก็ซัดตุบตับตุบตับเลย แล้วก็หลบหนีไป
ป้าของน้องแบงค์นะครับบอกกับเราว่าหลานเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ระหารทรายบุรีรำนะ
ก็คือไปไปมาเรียนอยู่กรุงเทพ
วันที่เกิดเหตุยี่สิบสามธันวาคมกลับมาที่บ้านเนี่ยมาถึงวางกระเป๋า
แล้วก็ไปกับลูกพี่ลูกน้องคนหนึ่งไปนั่งดื่มกินที่ร้านอาหาร
ไปได้แค่สองชั่วโมงก็ถูกทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัส
คือดูแล้วเนี่ยมันรุนแรงเกินไปถึงขั้นจะเอาชีวิตกันเลยทีเดียว
ถ้าตำรวจจับได้เนี่ยอยากถามวัยรุ่นที่ก่อเหตุเหลือเกินว่ามาทำร้ายหลานป้าทำไม

อยากถามว่าตีพี่เขาทำไมอะ ตีพี่เขาทำไม

ก็รู้แต่ว่าเออตีกันทำไมถึงขนาดนี้
ตีก็ตีอะไรลุมขนาดนั้นอะ
อย่างที่เห็นในภาพรับไม่ได้จริง
ลูกพี่ลูกน้องของแบงค์ที่ไปด้วยกันในคืนวันเกิดเหตุ
บอกว่างงมากนะฮะ
เพราะว่าไม่ได้ไปหาเรื่องอะไรใครเลยนะครับ

โอ้โห นี่มีอันทภาณประจำอำเภอ
คือใครจะไปรู้ว่าคุณคืออันทภาณประจำอำเภอ
ใช่ไหมเราไปนั่งไปดื่มไปกินไปเที่ยวร้านนู้นร้านนี้
เราจะรู้ไหมว่าอ๋อนี่นี่มันคืออันตภัณฑ์ประจำอำเภอ
แล้วมันควรจะมีเหรอคะอันทภาณประจำอำเภอ มันควรจะมีตำแหน่งนี้เหรอคะนี่ฮะ
ถูกต้องฮะเนี่ยแล้วนึกจะทำอะไรเนี่ยไปโอ้โห เขาตายขึ้นมาคือว่า
เขาพิการขึ้นมาทำยังไงเนี่ยแขนขาหักขึ้นมาทำยังไงนะฮะ
เดี๋ยวฟังนะฮะลูกพี่ลูกน้องของแบงค์ที่ไปในคืนวันนั้นนะครับ
ตั้งประเด็นก็คือที่ชัดเจนเลยนะครับตามที่พยาน
แล้วก็เขาได้ให้ปากคำก็คือว่าเหมือนเขาต้องจงใจตีเฉยได้แหละครับ
ก็เหมือนกับการคึกขนอง หรือว่าตีด้วยความที่แบบว่า หมั่นไส้ หมั่นไส้โชว์เพื่อนอะไรประมาณนี้แหละครับ
เพราะว่าเหมือนอย่างที่พยานได้บอกไปว่าเหมือนเขาร้านเลิก
แล้วเหมือนเขาต้องการจะหากลุ่ม ผู้ชายสักคนเอาไว้ตีเฉยๆนะครับ
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ ทีมข่าวของเราได้ไปคุยกับแม่ของน้องแบงค์ด้วยนะคะ
คุณแม่กาญจนาอายุสี่สิบปี
คุณแม่บอกว่าอาการของลูกตอนนี้ยังไม่ดีขึ้นเลยคุณผู้ชมค่ะ
นี่คือคุณแม่ค่ะลูกยังมีอาการเพ้อนะคะ
แล้วลูกก็เป็นห่วงงานที่รับเอาไว้คือก็ต้องยกเลิกงานนะคะ
เป็นนักเต้นด้วยฮะ ใช่แล้วเขาโอ้โหระดับโลกนะ ครับ
เนี่ยค่ะกลายเป็นว่าตอนนี้คุณหมอบอกว่า
มีก้อนเลือดอยู่ในสมองชั้นนอก โอ้โห
แล้วถ้าก้อนเลือดก้อนนี้ไม่ละลายต้องผ่าตัดสมองนะคะ อืม
ผ่าตัดสมองไม่ใช่เรื่องเล็กนะผ่าตัดสมองเอาก้อนเลือดอันนี้ออกค่ะ

บอกสงสารลูกมาก ขนาดอาการยังไม่ดีขึ้นยังเป็นห่วงเรื่องงานเลยนะคะ
แบงค์เป็นห่วงทีมงานค่ะกลายเป็นว่าทีมงานอาจจะต้องเดือดร้อนไปด้วย
ทีมงานก็ไม่ได้ทำงานเพราะว่าน้องแบงค์เองก็ต้องมาเจ็บ
แม่บอกแม่ทำได้ก็แค่ปลอบใจลูกอะค่ะแล้วน้องแบงค์บ่นตลอดว่าแบงค์ไม่น่าเป็นเลย
ไม่น่ามาเป็นอย่างนี้เลยบ่นแบบนี้นะคะ
ส่วนเรื่องทางคดีแม่บอกว่าเป็นห่วงค่ะเพราะรู้มาว่ากลุ่มคนก่อเหตุเนี่ย
เคยไปทำร้ายคน เคยฆ่าคนครับเคยต้องคดียาเสพติด แล้วมีคนคอยช่วยเหลืออีกต่างหาก
แม่บอกก็ได้แต่รอคอยกระบวนการยุติธรรมละค่ะ ว่าจะสามารถจัดการกับไอ้กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ได้ยังไงบ้าง ครับ อืม
แล้วแม่บอกว่ายังรู้มาว่าไอ้กลุ่มคนพวกนี้เนี่ยมีคนมีสีคอยช่วยด้วย
โอ้โหเมื่อไหร่มันจะหมดไปพวกอันทภาณที่แบบมีแบ็คมีอะไรพวกนี้นะ
เนี่ยแล้วมาทำร้ายเขาอยู่ดีดี คนยังหนุ่มยังแน่นนะฮะ ต้องมาผ่าตัดสมองเนี่ย

กลัวเขาจะไม่ได้กลับไปเต้นอีก เพราะเขารักงานนี้มากค่ะ
เอาเรื่องให้ถึงที่สุดเลยค่ะอยากให้เขาแบบ โดนเหมือนที่ลุงโดนบ้างอะไรอย่างเงี้ย

ไม่ต้องปล่อยออกมาเพ่นพ่านให้เป็นขยะสังคมเลยค่ะ
ยังจับไม่ได้นะครับพี่สพลหารทรายจับให้ได้เร็วนะครับ
พวกนี้เนี่ยอยู่รอดต่อไปชาวบ้านก็เดือดร้อน
ท่านผู้ชมครับ วันนี้ชินชินวุฒินี่เป็นศิลปินนักร้องนักเต้นชื่อดังนะครับ
ชินนี่เขาชอบเต้นอยู่แวดวงเต้นด้วย
เดี๋ยวขอดูไอจีของชินก่อนที่ชินโพสต์เอาไว้นะ
ชินโพสต์ภาพข่าวของแบงค์นี่ฮะ
ที่เป็นภาพนอนบาดเจ็บสาหัสอยู่แล้วก็มีข่าวเรื่องของน้องแบงค์นะครับ

ใจทำด้วยอะไรเขานอนนิ่งแล้วยังจะซ้ำเอาขวดและเก้าอี้ฟาดแบบนี้มันเกินไป
แค่ทำร้ายร่างกายมันเกินทำร้ายร่างกายแล้ว ฝากถึงกระทรวงยุติธรรม
ทำให้เห็นหน่อยว่าคนร้ายต้องมารับโทษสงสารน้องนี่ฮะชินได้โพสต์เอาไว้นะครับ
คุณแจ๊กกะรีนก็วีดีโอคอลไปคุยด้วย ชินเนี่ยบอกว่าที่โพสต์เนี่ยเพราะไม่อยากให้เรื่องเงียบ
ส่วนตัวไม่ได้สนิทกับแบงค์ แต่เห็นข่าวแล้วไม่โอเคนะก่อนหน้าจะโพสต์เนี่ย
ให้เพื่อนที่รู้จักกันที่เป็นทหารเนี่ยให้เขาช่วยเช็คให้แล้วนะ ว่าแบงค์เนี่ยเขาไปโดนทำร้ายขนาดนี้
กวนเขาก่อนไปมีเรื่องมีราวกับเขาก่อนหรือเปล่า
ซึ่งได้รับคำยืนยันว่าแบงค์ไม่ได้ไปทำอะไรใครเลย
เพราะฉะนั้นก็เลยโมโหมากอยากให้คนร้ายถูกจับมาดำเนินคดี
แบงค์เป็นอะไรไปมากกว่านี้เนี่ย
ชินบอกชินก็พร้อมยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือทันทีเช่นกัน
นอนบนพื้นแล้วมึงยังเอาเก้าอี้มึงยังเอาขวดมาฟาดอยู่มันใช่เรื่องโกรธอะไรกันขนาดนี้
วะอะไรอย่างเงี้ยเพราะผมก็พยายามเช็คก่อนนะว่า
น้องมันไปกวนน้องมันไปเล่นอะไรใส่ก่อนหรือเปล่า

ก็ถามคำถามแรกมึงไปกวนเขาหรือเปล่า เออ
อย่างเงี้ยบอกพี่ผมไม่ได้กวนผมไปเที่ยวแล้วมันเป็นที่ที่มันไม่ควรกวนอยู่แล้ว
แบบรู้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็ยังไม่ใช่เหตุผลที่กระทืบคนปางตายนะ
มองแฟนมึงก็ไม่ควรที่จะกระทืบปางตาย เพราะคนมองแฟนผมผมก็ไม่ได้โกรธ
หรือหล่อกว่าก็ไม่รู้ว่ามันก็ไม่ใช่เหตุผลที่จะ
ด่าพ่อด่าแม่อาจจะเป็นเหตุผลที่ขึ้น
ก็บอกเพื่อนผมไปแล้วว่าให้ฝากบอกคุณแม่ว่าถ้ามีอะไรที่
อย่างที่ผมโทรไปหาพี่ๆที่เป็นทหารผมต้องการความยุติธรรมคือผมโทรไปบอกว่า
พี่ช่วยตามเรื่องให้หน่อย ผมอยากให้เรื่องมันชัดเจนและเคลียร์แล้วออกมา
จับคนร้ายให้ได้เร็วที่สุด
ก็อย่างที่ชินบอกแล้วฮะก็คือจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่คุณไม่มีสิทธิ์ไปทำร้ายเขาแบบนี้